ฟุตบอลโลกจบแต่ความหวังใหม่กำลังจะเริ่มขึ้น
อะไรคะปรายศนียบัตรทายผลฟุตบอลโลก

นักงานไทยรัฐไม่มีสิทธิ์ครับคุณครับ
เมื่อวานเนี่ยคือเป็นวันสุดท้ายใช่ไหมคะ
ที่ให้ส่งเนี่ยคือสิบสี่ใช่ไหม

เป็นวันสุดท้ายที่ให้ส่งทายผล
แล้วก็คือปรายศนียบัตรเยอะขึ้นเรื่อย
ไม่เหมือนวันแรกนะเพราะว่ามันยังมีหลายทีมไง

เหลือสองทีมสุดท้ายโครเอเชียกับฝรั่งเศส
เพราะฉะนั้นโอ้โหเป็นล้านฉบับที่ถูกส่งมา
คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศแต่ละจังหวัดกันหน่อย
อย่างที่เชียงใหม่นี่เลยค่ะ
บรรยากาศที่สำนักงานปรายศนียบัตร
ปรายศนีย์เขตห้าเทศบาลนครเชียงใหม่

เมื่อวานนี้แม้จะเป็นวันหยุดราชการ
แต่ก็มีประชาชนจำนวนมากนะ

เพื่อร่วมส่งทายผลฟุตบอลโลก สองพัน

มือเป็นระวิง เมื่อยมือแล้วเนี่ย
คือไทยรัฐกรุ๊ปเขาจัดกิจกรรมดีแบบนี้มา
ก็หวังที่จะให้ประชาชนได้ร่วมลุ้นรางวัลเป็นเงินสด

พร้อมกับของรางวัลอื่นอีกจำนวนมาก
มูลค่าเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมก็รวมแล้วสี่สิบล้านบาท

อย่างที่ที่ฉันบอกไปคือเกมฟุตบอลโลก

แต่ความหวังใหม่กำลังจะเริ่มขึ้น
รางวัลที่หนึ่งก็คือใครที่ทายถูกแล้วก็ได้
คือมูลค่าเงินสดสิบล้านบาทเลยนะ

และปรายศนียบัตรที่ถูกจับขึ้นมา
เป็นหนึ่งในสองร้อยกว่าล้านฉบับ

ว่าปีนี้น่าจะประมาณนั้น
แล้วก็เฉพาะของเขตภาคเหนือเก้าจังหวัดเนี่ย

เบื้องต้นคาดว่าน่าจะทะลุเป้าก็คือ สิบเจ็ด ล้านฉบับ
โอ้โหเยอะนะคะ ค่ะ เฉพาะภาคเหนือ
มาดูที่นครศรีธรรมราชกันบ้างนะครับ
บรรยากาศที่ที่ทำการปรายศนีย์นครศรีธรรมราช

ประชาชนเมื่อวานนี้เขาก็ยังไปซื้อกันได้อยู่นะ

แล้วเขามีปั๊มให้ด้วยนะแค่เขียนชื่อทีมเท่านั้นเอง

และทีนี้เมื่อวานนี้ก็มีประชาชนเดินทางไปซื้อเป็นจำนวนมาก
ตอนไทยตอนนี้ต้องครึ่งต่อครึ่งแล้วคุณซื้อร้อยปรายศนียบัตร
คุณก็ต้องแบ่งสิฝรั่งเศสสักห้าสิบใบโคเอเชียสักห้าสิบใบ
แม้ว่าใจจะเชียร์โครเอเชียแต่ก็อยากจะเขียนให้ฝรั่งเศส

นายทวีศักดิ์ล้อเสงนะคะเป็นหัวหน้าที่ทำการไปรษณีย์นครศรีธรรมราช
บอกว่าช่วงแรกของการแข่งขันฟุตบอลโลก
บรรยากาศการจำหน่ายปรายศนียบัตรยังเงียบเหงาอยู่เลย
แต่ช่วงนี้คึกคักมากโดยเฉพาะเมื่อวานนี้
ขายได้ถึงสองล้านห้าแสนฉบับ
ยังไม่ถึงเที่ยงวันเลยนะก็คือเปิดแต่เช้า
ไม่ถึงเที่ยงวัน๒ล้านห้าแสนฉบับ

ลงทุนหลักสิบหลักร้อยคุณได้หลักล้าน

ไม่ต่างจากที่ทำการปรายศนีย์ขอนแก่นนะครับ
ก็ประชาชนมาร่วมสนุกกัน
ส่งปรายศนียบัตรทายผลแชมป์ฟุตบอลโลก สองพัน

เจ้าหน้าที่บอกว่าจำหน่ายปรายศนียบัตรได้มากกว่าหนึ่งล้านสามแสนฉบับ
แล้วก็พบว่าประชาชนส่วนใหญ่ร้อยละเจ็ดสิบเชียร์
ทีมชาติฝรั่งเศสว่าจะคว้าแชมป์อีกนะครับ

อกจากนี้ทางเจ้าหน้าที่ปรายศนีย์ขอนแก่น
เลี้ยงอาหารแก่ประชาชนที่มาส่งปรายศนียบัตรอีกด้วยนะครับ
เรียกว่าอิ่มท้องอิ่มใจร่วมสนุกกัน

ที่บริเวณที่ทำการปรายศนีย์ลบบุรี
ก็นี่เลยนะคะมีการสร้างบรรยากาศ
ด้วยการนำเต็นต์มาวางไว้

มีทงชาติมาประดับตกแต่งด้วย
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยให้ความสะดวกอำนวยความสะดวกเต็มที่ค่ะ
มีทั้งบริการจัดพิมพ์ชื่อ
แล้วก็บริการตรายางที่มีชื่อทีมฟุตบอลคู่เข้าชิงแชมป์
ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความคึกคัก
เจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้จำหน่ายปรายศนียบัตรไปแล้วกว่า หนึ่ง ล้านฉบับ
ส่วนที่บริเวณด้านหน้าที่ทำการปรายศนีย์บางปูสมุทรปราการค่ะ
นี่เลยบรรยากาศนะคะก็มีประชาชนจำนวนมากค่ะ
พากันไปซื้อแล้วก็ส่งปรายศนียบัตร
รวมทายผลฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด คึกคักค่ะ
เช่นเดียวกันนะฮะเจ้าหน้าที่ก็มีให้บริการ
ชื่อนามสกุลแล้วก็ที่อยู่ลงบนปรายศนียบัตร
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนด้วย
ผู้จัดการปรายศนีย์สาขาบางปูบอกว่า
ปรายศนียบัตรที่จำหน่ายไปแล้ว
น่าจะทะลุเกิน หนึ่ง ล้านฉบับ

เพราะฉะนั้นรอแล้วก็ลุ้นนะคะ
คืนนี้เนี่ยเกมในสนามจบ

ลุ้นกันนะครับสำหรับคู่แมทฟุตบอลโลกวันนี้
แล้วเขามีการรายงานเรื่องของแชมป์ฟุตบอลโลกในครั้งนี้

เป็นประวัติการจำนวน สามสิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐ
หรือประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท ทีมชนะ
ส่วนรองแชมป์จะได้ ยี่สิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐ

โอ้โหส่วนเราใครจะได้สิบล้านบาทรางวัลใหญ่
ในการจับปรายศนีย์ครั้งนี้ก็รอกันนะฮะ